มาดูความคืบหน้าเรื่องที่ตำรวจสืบสวนของสนพหลโยธินออกมาร้องเรียนว่า
ถูกผู้บังคับบัญชาบังคับเอาเงินเบี้ยเลี้ยงนะครับ
เพื่อจะไปซื้อแอร์มาติดห้องสืบสวนของสน.
ล่าสุดวันนี้ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองสั่งตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับ
ขณะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปดูห้องสืบสวนของสอนอแห่งนี้นะครับว่าเป็นอย่างไร
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ข้อความผ่านแชทไลน์เกี่ยวกับการหักเงินเบี้ยเลี้ยงของตำรวจชุดสืบสวนสน.พหลโยธินทั้ง สิบเอ็ด นาย
ที่รวมกันกว่า สองหมื่นห้าพัน บาท เพื่อนำไปซื้อเครื่องปรับอากาศมาติดตั้งที่ห้องสืบสวนของสถานีตำรวจ
เป็นหลักฐานที่ดาบตำรวจเลอศักดิ์นนขุนทศผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสน.พหลโยธิน
นำเรื่องดังกล่าวเข้าร้องขอความเป็นธรรมกับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.
ขณะที่วันนี้ก็ได้เข้าให้ปากคำกับพันตำรวจเอกอิทธิเชษฐ์วงหอมหวน ผู้กำกับการสน.พหลโยธิน
ด้วยสีหน้าที่ไม่เคร่งเครียด พร้อมเปิดเผยว่า ตัวเขาเองไม่ได้สมัครใจที่จะเสียเงิน
และไม่ได้รับการบอกกล่าวล่วงหน้าทั้งที่เงินดังกล่าวเป็นเงินจากน้ำพักน้ำแรงในการปฏิบัติหน้าที่
รับว่าขณะนี้รู้สึกสบายใจขึ้นมากเพราะผู้บังคับบัญชารับทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และการนำเรื่องนี้ออกมาเปิดเผยไม่คิดว่าจะกระทบกับการทำงาน
แต่หากไม่เป็นเช่นนั้นก็พร้อมพิจารณายื่นหนังสือลาออกจากการเป็นตำรวจ
ตอนนี้รู้สึกสบายใจขึ้นแล้วครับทางผู้บังคับบัญชา ได้รับเรื่องเรียบร้อยแล้วครับ
และพร้อมที่จะตรวจสอบความถูกต้องความเป็นจริงแล้วก็เดี๋ยวต้องรอผลจากคณะกรรมการตรวจสอบครับ
การซื้อของเนี่ยมีการให้การให้เงินโดยสมัครใจไหมครับ
ตรงนี้สำหรับผมไม่สมัครใจครับสำหรับผมไม่ไม่มีผลครับ
เพราะผมพร้อมที่จะเผชิญทุกอย่างอยู่แล้วเพราะต้องการความจริง
ความเดือดร้อนเรื่องเบี้ยเลี้ยงของผู้ใต้บังคับบัญชาครั้งนี้
ทำให้ผู้บังคับการตำรวจนครบานสองต้องยื่นมือเข้ามาช่วยแก้ปัญหา
ด้วยการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
โดยมอบหมายให้รองผู้บังคับการตำรวจนครบานสอง
เป็นหัวหน้าคณะกรรมการกำหนดเวลาหนึ่งสัปดาห์เพื่อให้ได้ข้อสรุป
ส่วนการโยกย้ายตำรวจที่ถูกร้องเรียนให้ออกนอกพื้นที่
ตามที่มีการร้องขอผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองมองว่า
ไม่จำเป็นเพราะไม่กระทบกับการสอบสวน
และการปฏิบัติหน้าที่ของทั้งฝ่ายผู้ร้องและฝ่ายผู้ถูกร้อง
จากการลงพื้นที่สนพหลโยธินของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
พบว่ามีเครื่องคอมเพลสเซอร์หลายตัวที่ติดตั้งอยู่บริเวณด้านหลังของห้องสืบสวน
ขณะที่ภายในห้องพบว่ามีเครื่องปรับอากาศสองตัว
เมื่อสอบถามจากตำรวจ บอกว่าตำรวจชุดสืบสวนสน.พหลโยธิน
มีกว่า ยี่สิบ นาย ตัวเขาเองไม่ถูกเก็บเบี้ยเลี้ยง
ค่าซื้อเครื่องปรับอากาศครั้งนี้ เพราะไม่ใช่ชุดปฏิบัติการ
ส่วนเงินที่นำมาซื้อเป็นเงินเรียรายที่ได้จากชุดปฏิบัติการ
ถือว่าเป็นเงินสุจริตไม่ได้มีการบังคับแต่เป็นความสมัครใจจ่าย
และเครื่องปรับอากาศถูกนำมาติดตั้งเมื่อปีที่ผ่านมา
สำหรับสาเหตุที่ต้องติดตั้งเครื่องปรับอากาศ

สารวัตรสืบสวนจึงดำเนินการหาเครื่องปรับอากาศมาติดตั้งให้

เพราะผู้ที่ทำงานในห้องจะได้ไม่ต้องทนร้อน
พร้อมปฏิเสธไม่มีส่วนรู้เห็น
ว่าทั้งสองฝ่ายมีปัญหาขัดแย้งกันเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงาน
แอร์แอร์นี่ซื้อมากี่ตัว ตัวเดียวครับ

มันเย็นนะ

ชนวนเหตุในการร้องเรียนผู้บังคับบัญชาของตำรวจนครบาลพหลโยธินครั้งนี้
ไม่ว่าจะมีที่มาจากปัญหาส่วนตัวหรือปัญหาเรื่องงาน
แต่สะท้อนให้เห็นว่าผู้นำองค์กรควรจะลงมาดูความเป็นอยู่ของลูกน้องให้มากกว่านี้หรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน